พาไปอีกหนึ่งงานบวชเขาบอกว่าโปรยทานระดับแสนเลยนะ
โอ้โหแล้วคนมาแบบมืดฟ้ามัวดินคนเยอะมาก
โปรยโปรยทานกันเท่าไหร่อะเป็นแสน
ที่นี่ฮะที่วัดเขาวังอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ซึ่งเป็นสถานที่อุปสมบทของนาคเจมส์
ท่านนี้นี่แหละครับนาคเจนนะฮะหรือว่าคุณวสินธีริวัล
เป็นลูกชายคนเล็กของคุณพรเพลพิสารผลมาดา
และคุณวสันคิริวัลบิดา
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุกับงานบวชในครั้งนี้ด้วย
หลังจากพิธีแห่นาคครบรอบก็คือครบรอบสามรอบ
โบสถ์เนี่ยนะก็จะถึงเวลาสำคัญแล้ว
นั่นก็คือการโปรยทานนี่แหละครับ
เขาบอกว่าญาติโยมนะมาร่วมด้วยช่วยกันโปรยทานครั้งนี้

โอ้โหก็เรียกได้ว่ารวมแล้วเนี่ย
เป็นแสนไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวนะ
เขาบอกว่าแจกพวกเครื่องใช้ไฟฟ้า
ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นทีวีพัดลม
หม้อหุงข้าวกระติกน้ำและเครื่องปั่นน้ำผลไม้
เพราะฉะนั้นเขาจะโยนพัดลมเนี่ยลงมา

ตู้เย็นทีวีก็โยนลงมา

ญาติโยมที่รอรับทานอยู่ก็รออยู่ข้างล่าง

ก็ไปรอรับรางวัลได้อย่างหนุ่มผู้โชคดีท่านนี้ รวมไปถึงสาวสวยเสื้อม่วงเดี๋ยวจะได้เห็นอีกคนหนึ่งนี่ ก็เป็น ผู้โชคดีที่ได้รับของรางวัลเช่น จ้ะ พี่เสื้อ ม่วง
ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับทานไปที่แบบว่าได้โดนจิตโดนใจขณะเดียวกัน
ก็ขออนุโมทนา สาธุกับงานบวช ในครั้งนี้ด้วย นะครับให้ความ รู้นะครับแล้วก็ ดูแล ทรัพย์ส
สาธุ สาธุ วันหลังจะเตรียม

ร่มไหม เอาร่มเหรอดิฉันเอาเป็นเต็นท์ดีกว่า

กว่าคุณจะกางเพื่อนรับ
แต่งานนี้เขามีกติกาห้ามใช้อุปกรณ์อุปกรณ์ต้องใช้มือรับอย่างเดียว
ทุกคนจะได้รับทานทั่วหน้ากันยังไงครับ
ค่ะไม่โกงตัวไปไม่โกงนะคะ